คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของคนหลงป่ากันหน่อยนะครับ
เพราะว่าสองน้าหลานเข้าไปหาสมุนไพรในป่า

เจ้าหน้าที่พยายามตามค้นหาสุดท้ายเจอตัวนะครับ
หลังจากที่นายอาริซะตาบาซาอายุหกสิบปี
แล้วก็นายฮาดีสันตาบาซายุยี่สิบสามปี
สองน้าหลานเข้าไปในป่าติดชายแดนไทยมาเลเซีย
เพื่อไปหาสมุนไพรแล้วก็ดักนกนะครับ
บริเวณบ้านปียมิตรสองหมู่สองตำบลตาเนา

ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา

ทางญาติก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

ต่อมาญาติแจ้งว่านายอาบริซะได้โทรศัพท์มาบอกว่าหลงป่า

ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ทหารชุดป้องกันชายแดนที่สี่
อาสาสมัครชรบนะฮะอรบ.
แล้วก็ชาวบ้านออกค้นหาปูพรมค้นหาในป่าแห่งนี้
ล่าสุดสองน้าหลานได้เดินออกมาเจอชาวบ้านที่กำลังทำสวน
แล้วก็ขอความช่วยเหลือให้มาส่งที่บ้านแล้วนะครับ
มายังจุดที่จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ทราบเพื่อให้ยุติการค้นหา
เพราะว่าทั้งสองคนนี้ออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัย
นายอาริซะแล้วก็นายฮาดิสันเล่าให้ฟังบอกว่า
เข้าไปหาสมุนไพรตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ
เจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบหกมิถุนายน
ก็ตั้งใจจะกลับออกมาในช่วงเที่ยงหรือว่าบ่ายวันนั้นแหละ

คือไม่ได้เข้าป่าไปสองปีแล้วนะฮะ
สภาพป่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปมาก
ทีนี้หาทางออกไม่เจอก็โทรศัพท์หาญาติยังพอมีสัญญาณอยู่บ้าง
ก็ให้ญาติจะเข้ามาช่วย
ทีนี้พวกเขาก็ต้องช่วยตัวเองกันก่อนฮะ
เดินขึ้นสรรเขาเพื่อมองหาทางออก
กะว่าอยู่ที่สูงเดี๋ยวจะเห็นทางออก
แต่เดินไปเดินมามันหลงแล้ววนเวียนมาที่เดิมนะครับ
เขาก็เชื่อนะฮะว่าอาจจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาบังตา
การกินอยู่ในป่าก็กินลูกหวายกับน้ำในลำทาน
ส่วนการนอนก็มีการก่อไฟแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันนอน

เผื่อเวลามีคนมาตามหาและตะโกนเรียก
กลางค่ำกลางคืนก็อาจจะได้ยินนะครับ
ช่วงกลางคืนที่นอนอยู่ในป่าสรรเขา
บริเวณหลักเขตแดนไทยมาเลเซีย
ได้ยินเสียงคนมาเดินอยู่บริเวณใกล้รอบตัวนะ
แต่ไม่เห็นคน แต่ได้ยินแต่เสียง ค่ะ
ทีนี้ก็เอ๊ะเอาไม้สุมเข้าไปในกองไฟ
เพื่อเพิ่มแสงสว่างแต่ก็ไม่เห็นคน
แต่ตอนนั้นก็กลัวนะสองจิตสองใจ
หนึ่งถ้าไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไรหรือจะเป็นสัตว์ป่า

คนเดินนี่แหละทำขยะเขย่าไม้อะไรพวกนี้
ถ้าเราได้พูดไปที่ที่เสียงที่เราได้ยิน
เราได้พูดไปบ้างไหม
ได้ยินเสียงปุ๊บก่อไฟให้ลุก

ใช่ พอได้ยินปุ๊บเอาเอาไม้ยัดยัดเข้าไปก่อไฟ นะครับ

หลังจากนอนในป่าสองคืนก็ยังหาทางออกไม่เจอ
แบตโทรศัพท์ก็หมดไปแล้วก็เลยตัดสินใจครับ
เดินตามทางน้ำไหลจนมาพบชาวบ้านทำสวน
ตอนนั้นดีใจมากนะฮะขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัยนะครับ